สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดยาวปีใหม่นี้โดยเฉพาะ
ไปบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยหลายคนถามถึงเรื่องของอากาศหนาวลมเย็นเราจะได้มีโอกาสสัมผัสอีกหรือเปล่า
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอากาศหนาวลมเย็นนั้น
มีมาให้สัมผัสอย่างแน่นอน
ทั้งเรื่องของความเย็นจากฝนที่ตกลงมาก่อนอันนี้

ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงที่หลังจากนี้
ความเย็นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
ใครที่จะไปภาคเหนือในช่วงนี้เอง
สุดก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดองศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดดอยก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นเย็นลงไปอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบ องศาเซลเซียต
แต่ว่าช่วง๓๐๓๑ปีใหม่อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ๒๔องศาเซลเซียต
ก็จะทำให้ต่ำสุดมีลุ้นว่าจะไปอยู่ที่เก้าองศาเซลเซียตครับ
ส่วนอีสานครับใครที่จะไปช่วงนี้อากาศก็จะเย็นลงอีกประมาณ๑๓องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบ องศานะครับตามยอดดอยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด องศา
แต่ว่า สามสิบ สามสิบเอ็ด ครับอุณหภูมิจะเย็นลงไปอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ทำให้ต่ำสุดก็จะดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณเก้าองศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดภูก็อยู่ที่ประมาณสามองศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับในระยะนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองนะครับ
อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
แต่ว่า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็จะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับตั้งแต่วันที่
อากาศเย็นลงประมาณ หนึ่งสาม องศาเซลเซียตมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียต
แต่ว่าช่วงปีใหม่๓๐๓๑ก็จะเย็นลงอีกประมาณ๒๔องศาเซลเซียตนะครับ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นบริเวณทางตอนบนของภาค

แต่ว่าคลื่นแรงเลยทีเดียว สองถึงสี่ เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสี่เมตร
ในช่วงสิ้นปีครับอาจจะเยอะหน่อยนะครับ

มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นบางจุดบางพื้นที่
แต่ว่าปีใหม่โอกาสที่จะเจอกับอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยหลังจากช่วงวันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไป
อากาศจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ก็จะทำให้ต่ำสุดนั้นมีลุ้นอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมสภาพอากาศที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากวันนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับ
เรื่องของฝนเรื่องของหมอกถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะทำให้การใช้รถใช้ถนนลำบากมากยิ่งขึ้น
ท่ามกลางการจราจรที่คับข้างในช่วงเทศกาลปีใหม่
กรมทางหลวงครับเขาก็ได้มีการระบุเส้นทางสิบห้าเส้นทางนะครับ
ที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสิบห้าเส้นทางนี้ปรากฏในหน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาพบสถิติเส้นทางเหล่านี้ก็มีอุบัติเหตุ
ทำให้สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเกิดขึ้น
ใครที่จะผ่านจุดต่างที่ปรากฏในหน้าจอสักครู่นี้เลยนะครับ
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
อาจไม่ทันก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์กรมทางหลวงนะครับ
เพื่อที่จะตรวจสอบเส้นทางตรวจสอบการจราจร

ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมีคนเดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ยังไงช่วงนี้ก็ต้องดูแลทั้งเรื่องของการใช้ชีวิต

และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดตามตอนต่อไป